มาต่อกันที่ข่าวของไอชินชินวุฒิคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าล่าสุดเจ้าตัวดีใจขนาดดีใจจัดนัก
จะพาแฟนของเปิ้ลเนี่ยไปแอว
เปิดทริปกระชับรักกั๋นพ่องแล้ว

คือเขาเนี่ยขยันทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
แบบว่าตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยจริงค่ะ

แก๊งป่วนสืบข่าวเดี๋ยวเรารอดูกันได้เลย
คือจะบอกว่างานเบื้องหน้าเบื้องหลังเจ้าตัวกวาดเรียบเลยจริงนะคะ
คือหนุ่มชินเองก็บอกว่าเร่งหาเงินครับ
สร้างบ้านสร้างตัวเพื่ออนาคตของครอบครัวยังไงล่ะคะ
แน่นอนที่หลายคนลุ้นก็คือ

เพราะว่าอยากให้อะไรหลายอย่างมันลงตัวกว่านี้
แต่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ว่าเจ้าสาวของชินเนี่ยต้องเป็นลิลลี่

ก่อนจะแง้ว่าเดือนหน้าเดี๋ยวเขาจะมีทริปทะเลหวาน
กระชับรักกันสักนิดนึง
อยากถามว่าทุกวันนี้มันไม่หวานตรงไหนล่ะคะ

เราไปด้วยเขาไปแล้วก็แม่ไปด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ไปไปในประเทศอะครับก็ไปน่าจะไปทะเล

วันสี่คืนห้าวันสี่คืนได้ไปแบบ
กิจกรรมยังไงบ้างคะแบบ นอนค่ะ

นอนกินเที่ยวสูดอากาศทะเล
ฟังเสียงแบบน้ำกระทบหาดทราย

รอครับแต่งดีครับเขาจะได้สวยทุกวัน

ก็จะเห็นว่าช่วงนี้ก็คือเรากำลังทำบ้านอยู่

มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละแค่
เมื่อไหร่แค่นั้นเอง เรามั่นใจอยู่แล้วว่าว่าเนี่ยแหละ ชิลมากเลยนะคะ ก็มีเรือนหง
เรือนหอกันแล้วอะเนาะยังไงก็ต้องเป็นลิลลี่นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ต่อกันที่สาวแพรวานิชาพัฒน์คุณผู้ชม
ตอนนี้หวนกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกแล้วนะ
นางปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ดีกว่ารักของเธอ
ตัวบอกหูยตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณโอกาสในครั้งนี้มาก
และหวังว่าทุกคนจะชอบนะลุคใหม่นางน่ารักเนาะ
ซึ่งพอถามเรื่องความรักนะคะแพรวาก็แบ่งรับแบ่งสู้
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องประเด็นนี้เนาะ
บอกแค่ว่าขอโฟกัสเรื่องงานก่อนตอบแบบดารานะเนี่ย
ชื่อเพลงเขาดูฟิลประชดเหมือนกันนะ นั่นน่ะสิ
แล้วพอเราไปดูไอจีของแพรวาเนี่ยเฮ้ยเขาลบรูปแฟนที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้หมดเลยอะ
เขาก็ไม่ได้เปิดอะไรแต่ว่าถ่ายผ่านหลัง
ใช่แต่ว่ารูปพวกนี้ลบไปหมดแล้วนะ

คุณผู้ชมอาจจะต้องติดตามตอนต่อไปนะว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้ดีอยู่หรือไม่

แบ่งเวลามาทำเพลงแล้วก็ช่วงนี้ก็คือปิดกล้องหมดแล้ว

แฟนได้ฟังแล้วยังครับเพลงนี้ ฟังแล้วค่ะ

เขาก็บอกว่าเพลงดีค่ะเพลงติดหู
หนูก็หวังว่าทุกคนจะฟังแล้วติดหูเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ความรักของเราก็แบบ เป็นไงบ้างคะอะไรอย่างนี้ตอนนี้

ไว้หนูพร้อมหนูขอมาพูดอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ

ใช้อารมณ์แบบเยอะมาก
นะคะ ก็ต้องติดตามต่อไปเนาะ